ต่อให้เราหาเงินไว้กองเท่าภูเขาเท่าไหร่ก็ถ้าใช้ไม่เป็น

มีสักแวบนะฮะณปัจจุบันที่งานรุมเร้ามากมายจริง

มันก็ไม่มี
มันก็ไม่มี

รายการมันฮิตมากนะ ครับ ทำอะไรฮะ เออเห็นคนเห็นเขาว่าอยู่ อืม ไปติดฟัน
ไปแต่งหน้ามา fitting fitting fitting หนังมา เลิฟเลยร้อย อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้รอคุยอยู่ข้างหน้า
ยโสธรอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องราวของ เอ่อเด็กเด็กมารักกับ ดาบตำรวจ

มีหนังผมไม่ผมไม่ได้สอบแนวนั้นแต่ ชีวิตจริงมีครับอ๋อ
เอาใหม่ดีกว่ามั้งนะเออ เดินเหี้ย And action. ถ้าอยากกิน
หยังต้องซื้อกินเองเด้ครับ ผมบ่มีเงินเลยเด้ พวกซุ่มเจ้ากด
ไปเกือบสามหมื่นละสองหมื่น
เวลาเรามีชื่อเสียงเนี่ยทำยังไงให้ตัวเราไม่ลอยพี่หม่ำผมผมเห็น
รักษาเพดานไว้ รักษาเพดานการบินของเราไว้ มาตรฐานสามหมื่นสามหมื่นฟิตของเรา
สามหมื่น ฟุตของเราเนี่ย ครับวิธีจะรักษาเพดานบินให้เสถียรของเราครับ
ชอบฟังชอบดูชอบอ่าน ดูแล้วจำ เราฟังเขาพูดเราเราก็ได้เปรียบ อืม
ฟังแล้วมาเปรียบเทียบมาหยิบยกมาเล่นได้ มันเหมือนมันเป็นทักษะง่ายๆ
ทักษะง่ายๆเวลาเล่นอะไรพวกนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องง่าย และอีกอย่างหนึ่ง
เวลาอำคนต้องอำให้บวก อย่าไปอำอย่าไปอำลบ อำ อืมค่ะ เช่น
เมียท่านผู้ว่าอย่างเงี้ย ถ้าเราจะอำเมียท่านผู้ว่าว่า เอ้ย ครับ
ใครก็ได้แจ้งตำรวจจับท่านผู้ว่าด้วย เอาจับเรื่องเลยพรากผู้เยาว์
นี่ เนี่ยภรรยาเนี่ยอายุไม่ถึงสิบห้าโดนจับนะท่านผู้ว่ารู้เรื่องหรือเปล่า ทำไมฮะ อืม
มันเป็นเรื่องบวก ไปไปไปไปยอม ภรรยาเขาภรรยาเขาว่า อ๋ อ หน้าเด็
หน้าเด็กเนี่ยเขาฟังเขาก็ยิ้มแก้มปีดิ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นอะไรมันจะเป็นบวกหมด
มันเป็นบวกอะไปเจอไปเจอผู้กำกับครับสามดาวเรารู้อยู่แล้ว เรา ใช่ไหมคนถึงรักเรา ใช่ไหม อืม
งานตลาดหลักทรัพย์มึงไปคุยเรื่องอะไร
มึงไปคุยเรื่องการเมืองเขาจะเขาอยากฟัง

เทมาเซกนี่ก็โอ้ยคนตัวเยี่ยม

การรู้ไม่จำเป็นจะต้องลงคอร์สในการเรียน

ไปเปิดค่ายสำนักไหนมันก็ไปเดินเลย
ผมเปิดวีดีโอพี่หม่ำลอก
เปิดเท่งโหน่งลอกแล้วจะตลกเหมือนทั้ง

คือเราต้องทิ้งจังหวะการเล่น

พี่กูกูผิดอะไร

อ่านี่นี่เขาเรียกขยี้นี่เขาเรียกขยี้

แต่พี่ผมไม่ถูกชะตาพี่
ไม่ถูกชะตาเรื่องอะไรนี่เขาเรียกก็หยอด เล่น หยอดอ่าหยอด พี่พี่ทำอะไรไม่เข้าตาผมบอกต อ๋ออ๋อ
ไปอยู่อยู่ไกลผมไปอืมอะไรก็ไม่เข้าตาผมเข้าใจ
เปล่า ทิ้งไปอีกสักหนึ่งนาทีสามนา อ่า
ทีห้านาทีจนคนลืมอะ ไม่ไม่ไม่ถูกชะตาเรื่องอะไรวะที่จะได้ปรับปรุงนะเล่นมันเป็นศาสตร์ของ มัน จังหวะของมันผมมันเป็นศาสตร์มันเป็นจังหวะจะ โคน

เห่าป๊อกป๊อกป๊อก อ่าไม่เออเก่ง นะ หมา อะถ้าวัย รุ่นหน่อย

อยู่ได้อยู่นี่คืออันนี้ เพราะคนสอนอ๋อ

ดูใครก็ได้สามคนนี้พ้นคนละแบบมันไม่ใช่ ทางเดียวกัน ใช่
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อไอ้นี่ข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้บะหมี่

สูตรอย่างนี้มันหาหาความลงตัวยังไงฮะมันเป็นการดีไซน์ ป่ะ มัน มัน

เป็นยุคเป็นรุ่นเหมือน เหมือนกลุ่มขยับเหงือกสมัยก่อนก็จะ เป็นกลุ่ม ครับ อ่าใช่ ใช่ใช

ใช่ใช่มันก็เป็นกลุ่มมันจะเป็นยุคอีกยุคนึง
นี่ยุคหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มันก็จะเป็นตำนานไปเหมือนกัน
เหมือนกันหมดอะเหมือนเทพเพชรธงจิ๋มก็เป็นตำนาน อ่าใช่
เหมือนเดอดูดีเดินแนมันก็เป็นตำนานใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกันอารมณ์เดียวกัน เราปั้น
แต่ภาพทั้งหลายทั้งมวลสำหรับผมนะ
ดูจากทักษะเขาแป๊บเดียวดูรู้เลยว่าไปได้เท่าไหร่มัน
การันตีเลยว่าอันนี้สบาย แต่มันต้องอยู่สองคนมันนะ
อยู่ด้วย กันสองคน ถ้าสองคนมันชัดเจนมากเลย อ๋อต้องอยู่สองคน

ไปไป คือผมลดให้ครึ่งหนึ่งเลย
ไอ้โด่งไม่มีเท่งผมลดให้ครึ่งหนึ่ง

ก็เหมือนกันถ้าอยู่กับพวกผมก็เลยร้อย

มีสักแวบนะฮะณปัจจุบันที่งานรุมเร้ามากมายจริง

ก็มีคิดๆบางทีอยากจะอยู่กับหลาน
แต่มานั่งนึกดีๆแล้วเอ้ยบางทีมัน

เพราะคนมันเคยพูดอะคนขี้เล่นชอบแหย่ชอบอำอะใช่
คนชอบชอบพูดอะ มันก็ เหงาเหงาปากอืม

ตลกเนี่ยก็เหมือนกันทุกคนนะถ้าไม่ได้รับอะ

ปีนี้อายุ ห้าสิบสี่ เป็น ห้าสิบสี่ ที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตไหมครับพี่หม่ำ เออ

บางทีหรือว่า มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่า

ไปเพราะบางทีเราเราคิดถึงหลานด้วยไม่รู้นะ

หาเงินไว้ให้หลาน เยอะๆ อ๋อ

ที่เป็นห่วงคือลูกชายแค่นั้นแหละแต่เอ็มเอ็มคนโตก็ไม่ไม่น่าไม่ห่วงนะ

ใช่เล่นยาคูกินวันละสองขวดสองขวด
เพราะมันมีจุลินทรีย์โดยตัวบาซิลัสครับ
เป็นห่วงลูกชายเป็นห่วงเป็นห่วงมิกมาก ผม

ว่าเขาจะไปจะไปทำอะไรวันข้างหน้าเนี่ย อืมอืม
จะมีตัง มีตังซื้อบ้านอยู่หรือเปล่า

ใช่มีตังค์ซื้อรถของตัวเองไหม

แล้วมีลูกมีเมียจะมีเงินไปขอเขาหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราก็ทำไว้เพื่อรองรับ

เหมือนจะบอกลูกว่าเฮ้ยมันนี่มันแค่หนังตัวอย่างนะ

ผมบอกอยู่ตลอดแหละ อยากให้ลูกเข้าใจอืมอืมอืม

บางทีมัน เข้าใจกันยากมัน ไม่เหมือน ผู้หญิง ใช่ ใช่ ใช่

เขาเดินผ่านโอ้พ่อฟังเพลงอะไรโอ้

อะแล้วเราเดินผ่านห้องเขาเขาฟัง แรปอยู่ โอ้ โหไอ้จ๊

โอ้ งง มึงไม่เหมือนกันกูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน

มันเป็นช่วงวัยมัน เป็นรสนิยมของช่วงวัยด้เออ

เพราะฉะนั้นก็ให้เขาทดลองชีวิตในแบบที่เขาทดลอง
ใช่เลยครับผมว่าอีกสักสี่ห้าปีก็คงจะรู้ว่า

ก็ถ้าใช้ไม่เป็นอะ มันก็หมด อืม

ขอตบบ้างได้ไหมผมเห็นในทีวีเห็นในทีวีบ่อยโอ้โหแบบชอบมาก เออ นี่ แหละเขาเนี่ย

กูทำไปทำไมวะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย

พอมาตั้งหลักได้แล้วก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเออเฮ้ย

ผมว่าเขาก็ตายใช่ไหมเขาก็ตายแทนได้ โอ้โห

ไอ้คนชั่วมึงไม่รู้จักคิด
แต่มันก็คิดได้นะ มันก็ถอยหลังกลับมา

อะไรนะ สัญญากับเมีย สัญญากับผมหรือสัญญากับเมีย

ต่อไปจะไม่ทำกับเมียอีกแล้ว แล้วก็จะรักเมีย

ใครที่มีเมียรักเมียให้มากๆ

ใครที่แบบทิ้งเมียโดยไม่มีเหตุผลนี่นะ
ผมว่าเป็นผู้ชายที่แย่ ชั่วมาก ชั่ว

ก็จะนั่งคนเดียว นั่งฟังเพลง

เวลาเราเป็นตลกเนี่ยเวลาเราเราเจอผู้คนหรือเจอแฟนๆ

ก็มีบางคนก็ถามทุกสุขก็มี

ใช่ ศิลปินบางคนเนี่ยไม่ให้เขาถ่ายมันเดินหนีเขาอย่างเงี้ยพี่หม่ำ
ผมว่ามึงอย่าเป็นศิลปินเลย

เช่นอะไรยืนฉี่อะไรอย่างนี้ ป่ะ ไม่ ไม่ไม่

ขี้จะแตกอยู่แล้วเนี่ยหน้าหน้าหน้าห้องน้ำเนี่ย
ก็ต้องยืนถ่ายถ่ายไปอย่างเงี้ย

ใช่เขาถ่ายคือจะจะขี้จะออกแล้วเนี่ย

มันก็เป็นแรงบวกเพราะเขาชอบอยู่แล้ว
ข้างข้างเคียงเพื่อนเฮ้ยกูไปเจอไอ้หม่ำมาแล้ว
โอ้แม่งสุดยอดเลยใช่ไหมขอแต่รูปไม่ได้

มันไม่ใช่การตลาดที่ทำให้ทุกคนรักหม่ำใช่ไหมหรือว่า มันเป็นจิตวิญญาณของตัวเองจริง ๆโอ้โห พี่หม่ำมัน โอ้ มันมันมันมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงเหมือนสมัยก่อนยืน มองป่าต๊อกอะอยาก
ถ่ายรูปกับเขา เขาก็ไม่ได้ว่าแล้วเขามาเขามาลูบหัวผมแค่นั้นเองเขาไปถ่ายหนังที่บ้านผมยโสธรผมยังเล็กอยู่เลยยังหกขวบเจ็ดขวบอะ เรียกเขาไอ้ต๊อกด้วยตอนนั้นอะเวรกรรมตาม เรียกไอ้หม่ำ ไอ้หม่ำเลย อ่า คนเรียกไอ้หม่ำ เออไปไหนก็เรียกไอ้หม่ำ คนไม่เคยให้ใครมันไม่รู้หรอกผู้รับมีความสุขขนาดไหนผมเป็นคนชอบให้บางที
สี่ทุ่มห้าทุ่มยังมาเคาะบ้านผมเลย ไม่มีตังค์กลับบ้าน ใช่จะกลับลำปาง ก็ให้ เออก็ให้ไป

มันอยู่ข้างในใช่ไหม มีความสุขที่ มีความสุขที่เวลาเราให้เขาเรามีความสุข
เขามากินมึงจะไปดมกาวก็เรื่องของมึง
มึงจะไปซื้อมาดูดก็เรื่องของมึงเพราะ

มึงก็ได้รับมึงก็มีความสุขเพราะมึงเอาไปดูดม้า

ผมเดาไว้ว่าสมัยก่อนพี่หม่ำต้องเคยได้รับ
ผมเคยได้รับกับคนที่เขาให้มา

ทั้งที่เขาแปลก

หน้าตา นะแล้วพูดจริงทำจริง หน้าตาน่าสงสาร อืม

แต่ผมมีปัญญามาให้ แล้วผมก็ไปให้ ไปให้ อืม
ผมติดเงินใครผมให้หมดเพราะผมถือว่าติดหนี้คืน
มีบุญคุณทดแทนมีแค้นให้อภัย

คนที่ทำให้ผมเป็นเสาเอกคือเทพโพงาม เทพโพงาม

ทำให้ผมมีเสาเอกบ้านหลักฐานมั่นคง

จะมาเล่นการเมืองบ้างไหม มี คนสนไหม ไม่ผม ไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยชอบ
ถามตรงๆเลยมีคนมาจีบเล่นการเมืองไหม มี

ผมไม่อยากให้ใครมาขุดด่าพ่อแม่ผม

แล้วไปไปโดนเขาฆ่าตายเปล่าๆไปขวางทางเขา

ผมไอ้ไปโกงเข้ามาผมก็ไม่เคยชอบ

พวกที่โกงคนเนี่ย ที่เอาเปรียบคนเบียดเบียนคนเนี่ย อืมครับ

ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นเลยเอาแค่เรื่องของพวกเราเนี่ย
เงินที่เป็นกองกลางที่ช่วยเหลือพวกศิลปินตลกที่ยากไร้เนี่ย อืม

แค่หน่วยงานเล็กๆของเราไม่ต้องพูดถึงระดับประเทศ ไม่ต้อง

มันปราบไม่หมดหรอกพวกนี้ ไม่มีทาง